อุบัติเหตุเกิดกับรถตู้พยาบาลของมูลนิธิแห่งหนึ่ง

รอบยิงอยู่บริเวณจุดกลับรถปากซอยลาดพร้าว๑๐๑
ซึ่งเรื่องนี้ก็กำลังตามตัวกันอยู่นะคะ

ตำรวจนครบาลลาดพร้าวก็รับแจ้งเหตุ

ยิงรถตู้พยาบาลของมูลนิธิแห่งหนึ่ง
บริเวณจุดกลับรถปากซอยลาดพร้าวร้อยเอ็ดนะคะ
สอบสวนเจ้าหน้าที่มูลนิธิในรถตู้
ให้การว่ามีอุบัติเหตุ
ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุมาทางวิทยุ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอยู่บริเวณปากซอยลาดพร้าวเก้าสิบเก้า
รถตู้พยาบาลซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียง

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุตามที่ได้รับแจ้ง
กลับไม่พบเหตุหรือผู้บาดเจ็บใด
ก็เลยขับรถมาถึงปากซอยราชพร้าวร้อย

จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สามถึงสี่ นัด

จากนั้นก็พบว่ารถตู้พยาบาลถูกยิงเข้าที่

แล้วก็กระจกด้านหลังจนแตกละเอียดเลยนะคะ
ไปฟังเสียงเยาวชนชายอาสาพยาบาล

ระหว่างกลับรถเนี่ยเราเรา เราได้ยินเสียงคล้ายปืนป่ะครับ ได้ยินเสียง ประมาณสี่ถึงห้านัด ครับ และจากคำให้การเนี่ยพบว่ามือปืนรายนี้

ยืนอยู่บริเวณตู้จราจรตรงข้ามซอยลาดพร้าว

ก็จะติดตามตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อที่จะตามหามือปืน
ที่ยิงรถพยาบาลคันนี้ต่อไป